หมอช้างเขาเปิดเคล็ดลับเสริมเสน่ห์มีคนเมตตานะคะ
พระจันทร์ที่จะถึงนี้ก็ขอบรมีแห่งองค์จันทราเทพจันทราเทวี
ประธานความสงบร่มเย็นความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์
ในวันนี้หลายคนก็มักจะขอพรเทพจันทราในเรื่องของความรักค่ะ
ขอพรให้มีคนรักมีคนเมตตาในเรื่องของการทำงาน
เสริมความมีเสน่ห์ให้กับตัวเองเพราะว่าเป็นวันที่ตรงกับวันเกิดของเทพความรัก

เป็นเทพที่นำด้ายแดงมาผูกคนสองคน
ถ้าไปฮ่องกง ผูกกันใหญ่เลยผูกกันใหญ่เลย ที่เขา

พี่มดเดี๋ยวพี่ลองใหม่ปีนี้
พอแล้วลูกหมอช้างบอกแล้วแต่ใจด้วยแบบว่าฉัน

เขาบอกว่าไอ้พระที่ไอ้วุ้นไปสร้างไว้

ดังนั้นเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะขอพรเรื่องความรัก
ให้มีคนรักคนเมตตาในเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะ
สำหรับของไหว้ก็คือขนมไหว้พระจันทร์สองชิ้น
อ่าเน้นเป็นแบบทรงคู่กลม
เป็นดอกไม้แบบที่แบบสีสันสวยงามแบบนี้ค่ะ

ทูบนี่ใช้สามถึงห้าดอก
เทียนหนึ่งคู่สีขาวหรือสีเหลือง

พระจันทร์หรือเปล่าเพราะพระจันทร์หรือเปล่า หนึ่งสามห้า

น้ำสะอาดอันนี้อาจารย์ช้างวงเล็บว่าสำคัญมาก
เพราะว่าน้ำเป็นตัวแทนที่จะสื่อจากพระจันทร์
ของใช้เกี่ยวกับความงามเครื่องสำอางแล้วก็พวกน้ำหอมต่าง

นำทั้งหมดมาวางตั้งโต๊ะเอาไว้บนโต๊ะนะคะ
เพื่อจะรับพลังจากแสงจันทร์ในคืนที่พระจันทร์เนี่ย
มีพลังเต็มเปี่ยมพลังเต็มแบบเต็มที่เลย
ก็จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อตัวผู้นำไปใช้

บางคนตั้งใจขอพรเรื่องความรัก
ให้ไปไหนมาไหนมีเสน่ห์
การงานค้าขายคล่องหรือขอพรให้ครอบครัวเนี่ย

ก็แล้วแต่ว่าใครจะขอพรว่ายังไง

ไปดูตามของอาจารย์ช้างได้ไหมค

อาจารย์โอมจันทราสะสิประพา
ณมหาณโมไทยอิมผู่ศักดิ์มอห่อศักดิ์

แหละจำไม่ได้หรอก จริงๆจะลางานแล้วนะเนี่ยไปตามรอยพี่วุ้นเส้น โอ้หนูคะถ้าเรา

เราไม่นั่งอยู่จนถึงปูนนี้หรอกนั่งอ่านข่าวจนสิบปีไม่เคยมีผัว
หัวเลยลูก แม่จริง ไม่แต่พี่มดก็ลายล้อมอยู่นะว่าแบบ

คองเกตยิ่งกว่าในไอจีในโซเชียลแม่น่ะ

ใช้เซวาหน้าใสได้ลูกแต่มันไม่สวยลูก เนาะโอเค
หมอทุบลูกหมอทุบกับฟิลเลอร์โบท็อกก็ได้ เนาะโอเค

ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา